ด้านหลังพี่เบิร์ตนี่คือโอ้โห
หน้านี่คือเต็มไปด้วยเลือดเลยอะ

น่วม สะบักสะบอมหรือมันมีคำไหนอีกไหม ใช่
เออคืออาการแบบนี้นี่ปางตายเลยอะ ครับ
ป้าปั่นจักรยานขายขนมอยู่ครับ
หมามาวิ่งไล่ตามป้าก็ด่าไป
เจ้าของหมาที่บอกว่าเป็นโจวัยสิบหกไม่พอใจ
ยำบาทาป้าจนขนาดนี้

ใช่ค่ะนี่อยู่ตรงข้างทางเลยนะ
สภาพป้านี่โอ้โหหนักเลย
เพจเรื่องอยากดังเดี๋ยวจัดให้ part หกเนี่ยนะคะ

แล้วก็เขียนบอกว่าโอ้สงสารป้าแม่ค้าขายขนม

โดนเยาวชนเจ้าของหมาทำร้ายอาการสาหัส
ตำรวจเนี่ยปล่อยตัวคนร้ายออกมาแล้ว
จุดนี้ค่ะอยู่ที่ซอยกิ่งแก้ว สามสิบ

แล้วกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะคุณผู้ชม
ก่อนจะถึงจุดที่เกิดเหตุ

ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะให้ดูลูกศรเขียวนั่นน่ะ
คุณป้าคุณป้าขี่จักรยานมา
แล้วก็มีตระก้าที่ใส่ขนมใส่ไส้

ทีนี้ ปั่นวนหาลูกค้านั่นแหละ

บ่ายสองสามสิบห้านาทีค่ะ
ได้เห็นเลยอันนี้คือก่อนที่จะเกิดเหตุ
นักข่าวของเรานะไปที่บ้านของคุณป้า

ก็ไปคุยกับคุณป้าอารีนุ่มน้อย
เป็นแม่ของคุณป้านะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักสี่โมง

แล้วบอกว่าที่เราเรียกกันว่าคุณป้าคุณป้า
นะจริงอายุไม่ได้เยอะเลยอายุสามสิบเก้าปี

แตเนี่ยมีอาชีพปั่นจักรยานขายขนมตามชุมชนนั่นแหละ
ไปเจอหมาในซอยกิ่งแก้ว สามสิบเจ็ด
แล้วก็โดนหมาวิ่งไล่ไงป้าแตก็ตะโกนด่าหมา
แล้วก็เลยไปทะเลาะกับเจ้าของหมามีปากเสียงกันกับ
เรียกว่าน้องเอละกันน้องเออายุสิบหกนะ
หลังจากนั้นพอช็อตแรกทะเลาะกันมีปากเสียงกันแยกย้ายกันไป
พอตอนเย็นปั๊บ ป้าแตไปเจอกับน้องเออีกรอบนึง อ่า
จังหวะนี้สวนกันสวนกันตรงริมคลองแล้วมันเป็นทางแบบแคบอะ
ฝั่งน้องเอมาทำร้ายป้าแตหาว่าป้าแตไปให้ของลับก่อน
ทั้งที่จริงแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเลยอะค่ะ
แล้วแม่ของป้าแตก็ยืนยันนะว่าฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ต่อให้ฝั่งนั้นเอาตังค์มาให้จะจบเรื่องฉันไม่ยอมหรอก
เขาเริ่มแรกเขาว่า
เรื่องหมานี่แหละนี่ก็ไปด่าหมาด่าหมานี่มัน
คนเป็นเจ้าของหมากระทบคน กระทบคนก็ทำไมเจ้าของไม่ดูไอ้เจ้าของก็โมโห มาเล่นงานเราแบบนี้ได้ยังไง แทนที่หมากัดเราก็ต้องควรดูหมา ต่างคนต่างด่ากันน่ะ แต่นี้พอมันก็พอไอเด็กนะ

อีกสองวันมันมาทำแบบเนี้ยเขาบอกเขาจะเอาเงินมาเยียวยาเมื่อวานนี้ได้ยินน้องเขาพูดนะ ไม่ยอม

เพราะเราไม่ใช่ว่าจะไม่มีกินเลยเราก็ยังพอมีกิน
นักข่าวก็เลยต้องไปหาฝั่งน้องเอที่เป็นเจ้าของหมาบ้าง

เจอแต่ลุงของน้องเอ

แล้วเจอเจ้าน้ำตาลเจ้ามารวย
เป็นหมานี่สองตัวนี้สองตัวนี้น้ำตาลกับมารวย

มันเป็นหมาพันธ์ไทยนะตัวผู้ทั้งสองตัวเลย

ก็ตอนที่ป้าแตเขามาเจอกับหลานผมเนี่ย

แล้วฝั่งนั้นน่ะฝั่งนางแตน่ะ

โอ้ยนี่ตรงนี้คุณผู้ชมให้ดู
คือมันเหมือนกับว่าพอมันเป็นทางแคบ

แต่ลุงของน้องบอกว่านี่คือใช้หมัดอย่างเดียวนะ
สภาพป้าแตขนาดนั้น
แล้วฝั่งลุงก็บอกด้วยว่าเอ้าก็ฝั่งป้าแต

เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับหมาหรอก

เอาตังค์ไปให้ฝั่งนางแตนะจะเป็นการเยียวยาหมื่นนึง

แล้วก็กระเช้าขอโทษด้วยลองลองฟังลองฟังลุงดูค่ะ
หลังผมก็ถามว่าทำไมถึงขับรถอย่างนี้

ผมเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว
ใช่ไหมฮะเท่านั้นเอง
เขาก็เลยบอกว่าให้ของลับ

นั่นแหละนั่นแหละมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา

นะเขาก็บอกเขาขนาดนั้น
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะ
ตำรวจได้ตัวน้องเอวัยสิบหกแล้วนะคะ
แล้วก็ถามเด็กด้วยเด็กก็บอกว่าก็ทำคนเดียว
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

ก็ต้องส่งไปสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการต่อไปด้วยนะคะ
ที่เบลอหน้าอยู่ตรงนู้นนะคะ